มีอะไรมาส่งคะ

เป็นของที่ต้องรับประทานและอร่อยกรุบแน่เลย
ใช่อยากให้คุณเป๊กกี้กินนะฮะ
งั้นลองชิมโอ้โหอะไรยากันยุงนี่คะอันนี้
ครับผมนี่คือ ยากันยุงแบบขดอาร์ตครับผมอาร์ตพลัสครับผม ยาจุกกันยุง สิบห้ากรัม คูณ สิบ ขดนะฮะ ครับ
สูตรควันน้อยฮะ ควันไม่เยอะมาก
ถ้าควันเยอะเป็นไง ควันเยอะก็ชอบไปเร็ว

ของน้ายายุงกลิ่นลาเวนเดอร์ขวดใหญ่
นี่ขวดใหญ่ใช้งานได้ยาวนานค่ะเป็นอาร์ตพลัสบิ๊กจัมโบ้ค่ะ นี่
ของพี่อาร์ตพัทเหมือนกันครับผมยาจุดกันยุงกลิ่นซากุระครับผม
นี่สิบสองกรัมนะเนี่ย คูณสิบคนครับผม
นี่กินไม่ฉุนป้องกันยุงลาย
พี่คะถ้ายุงลายมาเราต้องทำไงคะ
เอาเราก็ส่งสติ๊กเกอร์กลับมา
เอาละค่ะหนุ่มค่ะยิมกี้และซีเกมนี่คือคำถามข้อที่หกค่ะ
มูลค่า สามหมื่นห้าพัน บาท
ยากันยุงจากอาร์ตทั้งสามชนิดนี้ชนิดไหนราคาถูกที่สุดคะ
เอาล่ะขอบคุณทั้งสามท่านด้วยค่ะ
เข้าไปดมยากันยุงต่อข้างในเลยค่ะ
เพราะว่าอันนี้กับอันนี้เนี่ยมันดูท่าเหมือนกันแต่ว่าอันนี้เป็นแบบ big jumbo

แต่อันนี้ควันน้อย
อันสุดท้ายนะอันที่สามกลิ่นสกุระนะ

แต่ซากุระนี่มาจากญี่ปุ่นเลยนะเนี่ยน่าจะแพงนะ อ่า

สับสนดีกว่าครับ
เอาตัวช่วยไหมจ๊ะตัวช่วยเหลือหนึ่งตัวช่วยให้เป๊กตัดข้อที่แพงออกให้ก็ได้

เธอจะต้องมอบสิ่งที่เธอมีทั้งหมดให้กับพี่
พี่ยินดีที่จะรับของเธอจ้ะ
เอาล่ะตัวช่วยพี่เป๊กจะตัดข้อที่แพงออกให้
และพี่เป๊กตัดข้อที่สองนี้จ้ะ
บอกได้เลยค่ะหนุ่มว่าแพงที่สุด
และราคาอยู่ที่ ยี่สิบห้า บาท
เหลือสูตรควันน้อยกับกลิ่นซากุระเลือกเลยจ้ะตัวใดตัวหนึ่ง

ถ้าเธอเลือกผิดกลับบ้านมือเปล่าเลยนะ
ถ้าเกิดเธอเลือกถูกได้ไปลุ้นต่อกับข้อหน้า
หรือว่าจะหยุดก็ได้แล้วแต่แต่ต้องผ่านข้อนี้ไปให้ได้ก่อน

อะ เฮ้ยผมเชื่อพี่พี่พี่ก็เก่ง

อ้าวราคาอยู่ที่ สิบแปดบา
และยากันยุงแบบขด

ค่ะ

Yeah, yeah.

เธอจ๊ะ ชีวิตมาถึงทางเลือกบ่อยไหมจ๊ะ
บ่อยจ้ะ ปกติเวลาเลือกอะไรเนี่ย

ตอนนี้เธอผ่านข้อที่หกมาแล้ว
ตอนนี้มีเงินสะสมแล้ว สามหมื่นห้าพัน บาท
ถ้าเธอหยุดพี่จะให้เธอ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาท
แต่ถ้าเธอไปต่อเงินห้าหมื่นรอเธออยู่
ห้าหมื่น รออยู่

จะหยุดหรือจะไปต่อ

ทำไมไม่อยากอยู่กับพี่นานๆ กอดให้กอดได้

กอดด้วยได้ไหมครับ กอดด้วยได้ไหม
ก่อนทีหนึ่งโอ้ย

ได้ ทำไมถึงตัดสินใจหยุด ได้เดี๋ยวมาอีก

คือจริงๆเราไม่ได้ไม่ได้เก่งเรื่องราคาอะไรมากนะ
แต่เราก็วิเคราะห์จากสิ่งที่เราเห็นนะฮะ ครับ

แล้วผมคิดว่าเอ่อหกข้อเนี่ยมันโอเคแล้ว

เพราะว่าอีกสองข้อมันก็น่าจะมีความยากมากขึ้น ครับใช่

ผมรู้สึกว่ามันเราไม่มีอะไรมาเป็น safeguard อะไรอย่างเงี้ย

รู้สึกว่ามันเสี่ยงแล้วมันผมว่าหยุดดีกว่า

ไหนก็หยุดแล้วให้ฝากผลงาน
ก็ตอนนี้เราสองคนกำลังมีซีรีส์ด้วยกันอยู่นะครับ ใช่ครับ

นี่ครับวันนี้ขอบคุณทั้งหยิมกี้แล้วก็ซีเกมครับ
ไม่ได้กลับบ้านมือเปล่าครับตัดสินใจหยุด
ก็เลยคว้าเงินรางวัลกลับบ้านไปค่ะ

หนุ่มหล่อหน้าใสผ่านไปได้ถึงข้อที่หก
แต่คู่ต่อไปจะเป็นใคร

นักช็อปที่เรียกได้ว่าต่างคั่วเลยค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นสีผิว อายุ ความสวย
เรียกได้ว่าสองแบบสองสไตล์
เรียกได้ว่าเป็นมาเฟียของ commentator
อีกคนนึงค่ะเรียกได้ว่ายิ่งอายุเยอะยิ่งแบ๊ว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

สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะโอ้พูดภาพตั้งแต่เปิดรายการเลยขอถามก่อนอาทาวดำ
หยินหยางไงลูก อ๋อหยินหยาง คุณแม่เราไปสนิทกันได้ยังไงต่างขั้วเลยเนี่ยอันนี้เขาเกาหลีอะ
จริงๆแล้วว่ากับแอนนี่ร่วมงานกันมาตั้งนานมากเลย มากเลย แล้วก็เขายังเคยไปเล่นหนังให้ผัวแม่ด้วย ค่ะ

ปัจจุบันที่ว่า อ๋อ นุ้ยอะนุ้ยเชิญยิ้ม
พี่ว่าเพิ่งเริ่มคบกันได้สิบยี่สิบปีเท่านั้นเอง

คุณแม่ตั๊กคุณแม่นี่เป็นสายช็อปป่ะฮะ

นอกจากซื้อเก่งแล้วดูราคาบ้างไหม
ดูสิแล้วมันแหมเราไม่ดูเนี่ย
เพราะในบ้านเนี่ยพี่เป็นคนคุมเงิน อ่า

แล้วเดี๋ยวนี้นะ ซื้อในแบบเขาเรียกอะไรในออนไลน์ก็ได้ด้วยออนไลน์

ซื้อ ซื้อของที่เรากินได้

คู่เพื่อนซีคู่สนิทคู่นี้หยินหยาง

แล้วกลั่นมันสมองออกมาดูซิว่าสินค้าอะไรถูกที่สุด
ไม่รอดสายตาเราสองคนหรอก เฮ้ยรวมพลัง ถูกแม่

บอกเลยว่าวันนี้ถ้าตอบติดกันได้แปดข้อนะ
มีสิทธิ์คว้าเงินแสนกลับไปเลยฮะ

แปดข้อ สบาย แค่แปดข้อ

คือเป๊กมีเงินตามลำดับขั้นของแต่ละข้อให้

เพราะว่าตอนนี้มีการ์ดตัวช่วยสองตัวช่วย

ข้อแรกสามารถให้เป๊ก ตัดข้อที่แพงออกให้
หรืออีกอันหนึ่งตอบได้สองครั้ง

โทษนะคะ คืนเลยได้ไหมคะ สงสัยไม่ต้องใช้
ว้า
คุณคะแต่อยากให้คุณเก็บไว้ก่อน
เอาไว้ใช้เผื่อเวลาครับเอกอีเอกเอก
ทับอะไรคะ คับขันค่ะ ทับอะไรลูก อะ

ของชิ้นไหนราคาถูกที่สุด

ของที่จะมาให้เลือกอยู่ทางด้านโน้นค่ะ
อ่านทำไมหนังสือพิมพ์อะ

มาแล้วครับกับคำถามข้อแรก
สำหรับคุณตั๊กและคุณแอร์ถ้า

เมื่อคุณตั๊กต้องมาปะทะกับแก๊งป่วนของเรา
เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมก็ห้ามพลาดนะครับ
แต่ช่วงนี้พักกันสักครู่